ไปดูที่กาญจนบุรีขออภัยที่สุราชธานีกันหน่อยนะคะ

อาจจะเป็นของดิบหรือผักสดก็แล้วแต่นะคะ
ผักสดหลายคนบอกมีวิตามินสูงก็ไม่ปรุงสุกนะคะ
แต่ว่าก็มีข้อเสียด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คุณอาจจะได้สิ่งนี้เป็นของแถม

ในถ้วยนี่คือพญาติไส้เดือนคุณนัทพงศ

ตัวนี้ค่ะที่ทำให้คนที่มันเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย
มีอาการเรียกว่าทุกข์ทรมานเลยนะคะ
โรงพยาบาลดอนศักดิ์เป็นคนโพสต์เรื่องนี้นะคะ
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตั้งคันแปดเดือน
เขามีอาการคลื่นไส้อาเจียนหนักมากเลย

ไปเจอพญาติไส้เดือนในร่างกาย
คือผู้ป่วยคนนี้เนี่ยกินอาหารปรุงสุกนะคะ

กินผักสดกินผลไม้เนี่ย

ได้วิตามินแต่ต้องล้างให้ดีค่ะ

คุณหมอบอกไข่พญาติมันน่าจะติดมากับของสดนี่แหละ
ผักผลไม้สดนี่แหละที่กินเข้าไป
ผู้ป่วยรายนี้ก็คือนางโมโมซา

ตั้งคันลูกคนที่สองอายุแปดเดือน
บอกปวดท้องมากเลยคลื่นไส้
ทีแรกเนี่ยคือเธอคิดว่าจะคลอด
พอไปโรงพยาบาลก็อาเจียนคลื่นไส้อาเจียนถึงห้าครั้ง
ปรากฏว่า อาเจียนครั้งสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่หลุดออกมาด้วย

มันหลุดออกมาพร้อมกับอาเจียนพอออกมาปุ๊บนะคะ
อาการปวดท้องอาการคลื่นไส้หายไปเลย
คุณหมอตรวจสอบก็เลยพบว่าผู้ป่วยมีพญาติไส้เดือนสองตัวในร่างกาย
ความยาวที่เห็นตัวใหญ่เนี่ยนะคะยาวถึงสิบเซนและสิบห้าเซน
โอ้นะคะเนี่ยค่ะคุณหมอจิรชาติเรืองวัชรินนะคะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราธานีก็เลยบอกว่า
พญาติสองตัวนี้เป็นพญาติไส้เดือนจัดอยู่ในกลุ่มพญาติตัวกลม
แต่ว่าปัจจุบันเจอน้อยเพราะว่าระบบสาธารณสุขดีขึ้นมากแล้ว
เพราะฉะนั้นการกินอาหารสุกล้างผักผลไม้ให้ถูกวิธี
เลี่ยงอาหารดิบแล้วก็กินร้อนช้อนกลาง
ก็จะทำให้เราปลอดภัยจากพญาติสองตัวนี้โอ้โห
คือตัวใหญ่มากจริง นะคะ ใหญ่มากครับ โอ้โห

สมมุติว่าถ้าเรากินตัวอ่อนเข้าไปเนี่ยนะคะ
มันก็จะชัยเข้าไปในปอดแล้วสิบถึงสิบสี่วัน
พอมันตัวเต็มวัยปุ๊บมันจะเจาะเข้าหลอดลม
เราก็จะกลืนมันลงเข้าไปในลำไส้อยู่ในนั้นได้นานถึงหนึ่งปีนะ
อยู่ได้หนึ่งปีวางไข่มากถึงวันละสองแสนฟอง
วันละสอง แสน ฟองโอ้ยฟังแล้วจะเป็นลมอยู่ได้หนึ่งปีแล้วไข่วันละสองแสนฟ องอะ นะคะเพราะฉะนั้นก็มัน โอ้โห
แต่ไข่พวกนี้เขาบอกบางทีมันก็จะหลุดมากับอุจจาระของเราด้วย
เพราะฉะนั้นคือนักโภชนาการบางคนเขาก็บอกว่า

สำหรับใครที่ชอบกินแบบผักสดผลไม้
แง่โภชนาการก็ดีส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องทำความสะอาดให้ดีด้วยค่ะ